อีกหนึ่งเมนูที่น่าสนใจของชาวอีสาน
ชาวท้องถิ่นเขาทานกัน
แต่ว่าตอนนี้เขาบอกว่าหาทานได้ยากแล้ว
ไปดูที่สุรินทร์เขาเอาแย้มาทำลาบแย้

เพราะว่าตอนนี้ปริมาณแย้จำนวนแย้
ลดลงจนแทบจะจับไม่ค่อยได้แล้ว
นะครับไปดู
นี่กำลังสับเสร็จ
แล้วก็มาปรุงอย่างนี้ให้คุณ เออมาคั่วแบบนี้นะครับ หน้าตาเนี่ย มาคั่วมาคั่ว
นี่ขนาดยังไม่เสร็จนะน่ากินเลยนะฮะ
สำหรับ เมนูลาบ แย้อาหารพื้นบ้านรสชาติอร่อยของชาวอีสาน ก็ มาเจอ ยูทีไอ
ชาวบ้านหัวนาตำบลนานวลอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับ
ก็ออกไปขุดตามทุ่งนาแล้วก็ถนน
อุปกรณ์ที่ไปก็มีแค่เสียมเท่านั้นแหละครับ
ดิ้นสะบัดตัวตับเลยนะฮะ

วิธีการสังเกตรูตามพื้นดินหากมีลักษณะกลมรี
ชาวบ้านรู้แล้วล่ะว่าเป็นร่องรอยการเข้าออกของแย้
ก็จะใช้เสียมขุดลงไปประมาณห้าสิบเซนติเมตรถึงหนึ่งเมตร
ก็ลึกเหมือนกันนะครับ ก็จะเจอตัวแย้
แค่นี้ก็นำไปประกอบเมนูแสนอร่อยได้แล้ว
แต่ละวันชาวบ้านจับตัวแย้ได้ประมาณ สิบถึงยี่สิบ ตัว
โดยจับเพียงแค่ที่จะนำไปประกอบอาหารเพียงเท่านั้นนะคุณ
อย่าจับเกินปริมาณเพราะจริงเขามีน้อยนะครับ
ส่วนขั้นตอนการทำลายขอไปการทำลาบ ขั้นตอนการทำลาบ ทำลายชีวิตให้กลายเป็นลาบ

ขั้นตอนการทำลาบนี่นะครับ
แค่นี้ก็จะได้ลาบแยะอาหารเลิศรสเมนูเด็ดของชาวอีสาน

บางสาวอีสานบางคนคือน้ำลาย

ตาแซ่บเป็นตาแซ่บแปลว่าน่าทานมากแปลให้ด้วย
ลาบแย้เป็นอาหารที่เริ่มหากินได้ยากขึ้นนะคุณนะ
ชาวบ้านที่บ้านคุณบอกไหมว่าหาทานได้ยากนะ

ไม่ค่อยถนัด ไม่ค่อยได้ทาน ทาน ไม่ค่อยได้ทาน ไม่ค่อยมีโอกาสได้ทานใช้คำนี้ดีกว่าเพราะว่าหายากอย่าง
ใช่หายากปริมาณก็ลดลงนะครับ
เพราะว่าแย้จะจับได้แค่ปีละครั้งเท่านั้นเองนะครับ
แล้วก็ชาวบ้านเขาก็เรียนรู้ในการอนุรักษ์แย้ไว้ด้วย

จับแค่พอกินปล่อยให้เขาอยู่เพื่อเติบโต
แล้วก็อนุรักษ์ไว้แล้วก็คราวหลังก็ไปจับได้อีก
พูดถึงการอนุรักษ์อนุรักษ์ไว้

หน้าตาคล้ายลาบประดุกเหมือนกันเนอะ
ใช่ครับ ค่ะแต่ว่าก็ต้องอนุรักษ์นะ